ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลภาชี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอผักไห่
ขณะกำลังจะหลบหนีเบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพว่าไปยืมเงินผู้ตาย
แต่ว่าผู้ตายไม่ให้ ก็เลยบันดาลโทษะลงมือก่อเหตุฆ่าจนเสียชีวิต

ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าโรงพยาบาลภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่พบว่านางศรีสุภางสุวรรณสินอายุ สี่สิบแปด ปี
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้ขับรถยนต์ออกไปพร้อมกับชายคนหนึ่ง
ก่อนมีผู้พบเห็นว่านางศรีสุภางได้ถูกฆ่าปาดคอทิ้งไว้บนรถคันดังกล่าว
ตรงข้ามโรงพยาบาลแล้วหลบหนีไปเมื่อกลางดึกวานนี้
คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และตำรวจภูทรภาชีรวมกันแกะลอยเส้นทางการหลบหนี
และตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารคนร้าย
จนสามารถติดตามจับตัวนายอันฟักซิริหรือน็อตอายุ สามสิบสาม ปี
ในความผิดข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ได้ที่วัดลาดชิดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขณะกำลังขับรถกระบะอีซูซุสี่ประตูสีขาว
หลบหนีไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับแฟนสาว
จากการเค้นสอบผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือทำจริง

เนื่องจากเป็นพนักงานเวรเปรย์ที่โรงพยาบาลภาชี

ในวันเกิดเหตุได้นัดแนะมาพบกับผู้ตายที่หน้าโรงพยาบาล
จากนั้นได้พูดคุยขอยืมเงินผู้ตายจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
แต่กลับถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
บันดาลโทษะทุบตี
และใช้มีดคัตเตอร์ที่พกไว้ในกระเป๋ากางเกง
กรีดไปที่คอของผู้ตายหลายครั้ง
แต่ผู้ตายยังไม่หมดลมหายใจจึงใช้มือบีบคอ

พ่อและแม่ในอันได้เปิดใจว่า
คืนวันเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะออกไปรับลูกเลี้ยงและแฟนใหม่
แล้วกลับมาเวลาประมาณตีสามในสภาพเสื้อผ้าเลอะเทอะ
แต่ไม่ได้มีอาการผิดปกติแต่อย่างใด
ที่ผ่านมายอมรับว่าลูกชายมีปัญหาด้านการเงินตลอด
ซึ่งพยาบาลผู้ตายทางครอบครัวได้เคยคุยกันทางโทรศัพท์แล้วหนึ่งครั้ง
เพื่อขอเคลียร์หนี้สินให้ลูกชายที่ไปขอยืมไว้
และไม่เคยคิดว่าลูกชายจะก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
โดยขณะนี้ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
แต่หากมีโอกาสจะขอโทษแทนลูกชายด้วย
ขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้เดินทางมารับศพนางศรีสุพัง
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศล
เมื่อทราบว่าตำรวจจับมือฆ่านางศรีสุภางได้
สามีผู้ตายจึงอยากถามคนร้ายว่า
ทำไมทำแบบนี้กับภรรยาของเขาได้
โดยคาดว่าปมเหตุในครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องเงิน
เนื่องจากภรรยาเป็นคนใจดี
ชอบให้คนอื่นยืมเงินและคอยช่วยเหลือ
พร้อมยืนยันอยู่ด้วยกันมาสิบสี่ปี

สุดท้ายอยากให้ภรรยาหลับให้สบาย
จะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี

เมียผมไปทำอะไรให้นักหนาต้องฆ่าเมียผมถึงขนาดนี้

จากโรงพยาบาลภาชีได้เดินทางมาร่วมงานสวดอภิธรรม
นางศรีสุพังที่วัดมาโพอำเภอภาชีคืนแรก

โดยครอบครัวกำหนดพิธีสวดอภิษฐรรมศพจำนวนห้าวัน
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม

ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อประกอบสำนวนคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน